เราไม่ไปถามไปสัมภาษณ์นะคะเราส่องเอา
มีน้องดอมนะครับกับน้องอดุลนะฮะ
น้องคนอื่นก็อาจจะใช้นะแต่ว่าเรายังไม่เห็นนะครับ
ดอมเนี่ยตอนที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายนะ
ก็คือคนเอารูปเอาชื่ออะไรไปใช้นะครับท่านผู้ชมครับ
ล่าสุดครับน้องดอมหนึ่งในสมาชิกทีมหมูป่าที่ติดในถ้ำหลวง
ขุนน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
นี่ฮะน้องดอมวัยสิบสามปีนะครับ
แล้วเมื่อวันที่สิบแปดกรกฎาคมนะครับน้องดอมก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับ
แล้วก็ระบุข้อความว่าตัวปลอมถอยไปตัวจริงมาแล้ว

ก็ติด แท็กเฟซบุ๊คไปถึงคุณแม่ของตัวเองด้วยนะครับ
แล้วก็โพสต์ข้อความบอกว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะฮะ
ก็มีเพื่อนนะครับมีชาวเน็ตนะครับชาวสังคมออนไลน์
ให้กำลังใจกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
คือเรียกว่าก่อนออกจากถ้ำกับหลังจากติดถ้ำแล้วออกมาจากถ้ำนี่
คือยอดไลค์ยอดแชร์นี่ถล่มทลายมากกว่ากันเยอะเลย

ถ้าเราขอเป็นเพื่อนเขาก็จะรับเราหรือเปล่าก็ไม่รู้

ล่าสุดครับผู้สื่อข่าว
เราก็ลองไปดูเฟซบุ๊คของน้องดอมนะครับ
แต่ปรากฏว่ามันเข้าไม่ได้นะฮะ
มีความเคลื่อนไหวทางเพจดวงเพชรพรมเทพ

เฟซบุ๊กก็โดนสแปม เพจก็โดนปิดแล้วนะครับ

ก็ก่อนหน้านี้ช่วงที่น้องดอมกับทีมหมูป่าติดในถ้ำหลวงนะครับ
ก็มีการปลอมเฟซบุ๊กน้องดอมขึ้นมานะฮะ

ชาวเน็ตก็เข้าไปแสดงความเห็นมากเลยนะฮะ

ถูกปลอมถูกอะไรเยอะเหลือเกินถูกใช้ชื่ออะไรพวกนี้

อายุเพิ่งสิบสามไม่ต้องเล่นสังคมออนไลน์อะไรมาก

จดหมายมันรอนานไง
แต่นี่อายุสิบสามแล้วเปิดได้ เปิดได้ค่ะ
บางคนเจ็ดแปดขวบผมเห็นมีเฟซบุ๊กแล้วนะ
บางคนอายุสามสิบสี่สิบบอกอายุสิบแปด

ก็โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กเหมือนกันนี่ฮะ
บอกว่าไม่มีสุขไหนเท่าได้เจอเพื่อนรักนะครับ

ก็ลงรูปเพื่อนที่ถ่ายคู่กับน้องอดุลด้วย
ก็มีชาวเน็ตนะครับที่เข้าไปกดไลค์นะครับ
แล้วก็แสดงความคิดเห็นให้กำลังใจเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
รวมทั้งขอเป็นเพื่อนด้วยนะฮะ